หนูเป็นชุดของขวัญค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ เป็นเซอร์ไพรส์

ไม่ได้เป็นของขวัญของกันและกันเลยครับ อืม ชงชง คริสต์มาสแล้ว
นั้นเป็นอยู่แล้วครับ ก็เป็นอยู่แล้ว ล่าสุดไปเที่ยวอังกฤษกันมา

ผมไป ไปเอ่อ ดูแล เขาในส่วนหนึ่ง ครับผม ไป เที่ยวจริงๆ
จริงๆหนูทำงานไม่ไม่กี่วันค่ะไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ถือโอกาสแบบว่าไปไปเดินเล่นไปสูดอากาศเย็นๆมากๆ
อะไรอย่างงี้ค่ะ คิวว่างพอดี อันนี้คือพี่ณเดชน์ณเดชน์คิวว่างเหรอครับเลยต้องไป ใช่ครับว่างว่างพอดี

ใช่ พี่ณเดชน์ดูแลดีไหมคะที่อังกฤษ ดี ค่ะก็ก็

ฮะ เขาว่าอยากให้ไปดูแลตลอดชีวิตเลยไหม ก็ดี

ได้เห็นแต่สตู

แล้วก็ดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ไปเป็นกำลังใจ

ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ รูปเหรอ ไป ก็
ผม ค่ะ ก็มีถ่ายรูปเยอะไหมคะ?

ไม่ค่อยเยอะใช่ ไป อืม มัน หนาวอะแบบเอามือออกจากถุงมือคือแข็งแบบเอกเลยค่ะ พอพี่แบร์ไปแล้วมันทำให้หายหนาว อบอุ่นขึ้นไหม อุ่นใจอุ่นใจอุ่นใจ อะใกล้วัน อุ่นใจ
ในนิตยสารแพรวที่พี่แบร์ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
ไงเนี่ยมึง
แล้วเดชอยากได้
อะไรบอกอนาคตไปเลยค่ะ ไม่หรอกครับ

จริงๆแล้ว ที่ผ่านมาอะไรมัน
ก็คือเราก็รู้แล้วแหละว่าว่าว่าเขาคือคนที่แบบเราเราจะหาผู้หญิงแบบนี้อีกไม่ได้แล้วอะไร
เขาก็พูดว่าเขาโชคดีแต่หนูก็โชคดีเหมือนกันค่ะ
อ๋อบทสัมภาษณ์เหรอคะ ที่แบบเขาพูดถึงเราแบบนี้ว่าเขาเป็นเราเป็นอนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะ ยาย่าพร้อมเป็นอนาคตพี่ณเดชน์

ดูแบบเออซ้อมไว้จากโรงเรียน แซวเหมือนงานแต่ง พี่เกือบจะยินดีด้วย ตอนนี้

สเก็ตร่างอนาคตกันไปบ้างหรือยังฮะสองคน นะต้องเช็

พี่เป็นหลักครับ ไปแน่นอนแหละ ค่ะอะ ล่าสุด แอบพี่ณเดชน์ทำไมได้ขึ้นดอย ใช่ครับใช่ครับ ถึง เวลาก่อน
ไปทำพอดีว่ามันมีงานเอ่อตลาดนัดเด็กดอยประจำปีนะครับผมซึ่งที่นู่นเขาก็จัดทุกๆปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ผมก็ไปถ่ายงานเพื่อที่ว่าจะเอามาช่วยเขาโปรโมท ก็ ก็ก็ได้มีโอกาสขึ้นไปบวก อืม

ช่วงเทศกาลของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็เดือนมกราเขาก็จะมีเทศกาล
ก็ก็มีบ้างนะครับมีบ้างบางคนก็อาจจะรู้จักที่นี่

แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเอามาลงในโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรอย่างนี้
เราก็เราเอ่อเราก็ถือว่าเราเรามีโอกาส
รู้จักแฟนคลับก็ตามไปอะไรเงี้ยครับ เราทั้งคู่เหมือนเป็นคู่รักสนับสนุนการท่องเที่ยวเลยเนาะ เรามีใจอยากให้กันมากกว่า
ครับเหมือนอันนี้เขาก็ล่าสุดก็จะไปทำที่โรงเรียนที่ที่อยู่บนดอย ซึ่งแบบว่า ลำบากมากๆ
การขึ้นไปถึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นที่ที่แบบจำเป็นจ
ริงๆอะไรเงี้ย บ้านเรามีที่เที่ยวที่ให้เที่ยวเยอะ ใกล้วันเกิดแล้วพี่ณเดชน์ อืม ใกล้เกิดพี่ณเดชน์

มีมีครับมีมีก็ อันดับแรกก็ทำบุญเลย

หลังจากนั้นก็พักผ่อนชิวๆ ครับผมเออ

วันนั้นพี่ย่าว่างไหมคะสิบเจ็ดธันวา นี่ ว่างค่ะ ตั้งใจ คะ
คุณณเดชน์รู้ เออ ไม่

เตรียมยังครับเตรียมยังครับ หนักหนักใจเรื่องเตรียมของก่อน
ก็แหมก็ไปกินข้าวปกติแหละไม่มีอะไรหรอก
พี่ย่าหนักใจไหมเรื่องเตรียมของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย ไม่

ว่ามีไหมฮะ อืมก็

ไม่ได้มีอะไรมาก อยากได้อะไรไหมคะพี่
ไม่อยากได้เลยเลยครับอยากได้เวลามากกว่า

เราก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะไปทำอะไรด้วยกันไปเที่ยวไปกินอะไรเงี้ยครับผม
มันก็เป็นอะไรที่แบบเออมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดี

เป็นการรวมครอบครัวกันอีกครั้งไหมฮะสองครอบครัววันเกิดเรา ฮะก็เดี๋ยว
เดี๋ยวดูดูอีกทีครับดูอีกที
อาจจะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นไปเที่ยวกัน

ให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดนะคะ
หวังว่าตอนที่ถึงปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆท่านเลยค่ะ อืม ก็เชื่อมั่นว่า อะณเดชน์

แต่ว่าหาขอบเขตไม่ได้ทีหาวันหาเกณฑ์ไม่ได้ที
ฉะนั้นเอาปีใหม่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต
นะครับใครอยากเอ่อเลิกบุหรี่งดเหล้าก็ทำซะ
นะครับใครอยากกลับมาดูแลตัวเองอยากมาออกกำลังกายก็ทำซะนะครับในในปีใหม่
ใครที่อยากจะเอ่อไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำหรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้
ก็เริ่มต้นจากปีใหม่นี่แหละผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิริมงคลกับเราด้วยนะครับ